สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้เราพูดคุยถึงผลการแข่งขันสำหรับบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ
ซึ่งไทยเจอกับสหรัฐอเมริกาก่อนเกมเราหวังจะสร้างปฏิหารแต่แน่นอนครับ
ความจริงก็คือความจริงสุดท้ายแล้วสหรัฐอเมริกาก็ยังคงแข็งแกร่งเป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลก
และชนะด้วยสกอร์มโหลานถึง สิบสาม ประตูต่อศูนย์
เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้นะครับ
บางทียังมีกระแสออกมาว่าเราวางแผนไม่ดีพอ
เราไม่มีการเปลี่ยนนักเตะที่ดีพอ
เราต้องย้อนกลับมาดูนะครับว่าการเตรียมทีมของเรานั้น

ปล่อยให้พวกเธอนั้นสู้เพียงลำพังหรือเปล่านะครับ
แค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ
เท่าที่ผมดูเกมเนี่ยต้องยอมรับว่าพวกเธอสู้เต็มที่จริง
แล้วอเมริกาเป็นแชมป์เก่าถึงสามสมัยมากที่สุดในทุกทีมของบอลโลก
เป็นแชมป์เก่าทีมล่าสุดเป็นเต็งหนึ่งของรายการนะครับ
โดยนัดนี้ครับทางอเล็กซ์มอร์แกนแนวรุกตัวเก่งทำไป ห้า ประตูให้กับสหรัฐ
ซึ่งนับเป็นผลการแข่งขันที่ สถิติสูงสุดสกอร์ขาดลอยที่สุดนะครับ
ในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบสุดท้าย
โดยสถิติเดิมเป็นของเยอรมนีเอาชนะอาเจนติน่าไป สิบเอ็ด ต่อ ศูนย์
เมื่อปี สองพันเจ็ด ที่จีนนัดต่อไปของสาวไทยต้องเชียร์กันต่อครับ
เจอกับสวีเดนนี่ก็เป็นทีมเต็งแชมป์โลกเหมือนกันนะครับ
ในวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันกับเรา
สวีเดนเอาชนะชิลีไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
หลังจบเกมมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซามผู้จัดการทีมยอมรับ
ครับว่าทีมสาวไทยมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่จากผลที่ออกมา
โดยเฉพาะมิรันดานะครับร้องไห้ไม่หยุดหลายคน

คือคาดหวังไว้มากกับการเล่นบอลโลกของทุกคน
เฉพาะมิรันดาเนี่ยเล่นครั้งแรกนะครับ
ส่วนอีกสองนัดที่เหลือคงต้องเน้นจัดผู้เล่นที่ดีที่สุดครับ
ส่วนเรื่องของบอลชายครับพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์มั่วนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ที่ผ่านมาว่าผิดหวังเช่นเดียวคนไทยทุกคน
แต่หลังจากนี้ทีมไทยก็คงต้องเดินหน้าต่อไป
พร้อมกับทีมงานสตาฟเข้ามาพูดคุยแล้วก็หารือ
ซึ่งถึงตอนนี้ยังไม่สามารถพูดถึงอนาคตของกุญสือรายนี้ได้
เพราะว่าต้องรอการสรุปผลว่าปัจจัยที่แท้จริงนั้นเกิดจากอะไร
อย่างคนไทยไม่มีปัญหาแต่ว่าทีมงานต่างชาติของมิรวรรณรายวัชตามข่าว

นั้นการตั้งทีมงานใหม่มีผลสำคัญเหมือนกัน
ต่อการที่จะมองไปถึงบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ

จำเป็นต้องเร่งแต่งตั้งกุญสือคนใหม่โดยเร็วที่สุดครับ
ก็เรา ไม่สามารถ ทำทุกอย่างได้ตามที่เราคาดหวังไว้
ทีมงานเข้ามาพบ แล้วก็สรุปรายงานผลการปฏิบัติงานว่าเป็นอย่างไร

จะขึ้นมาคุมทีมแทนที่ของกามานั่นก็คือโค้ชระอิสระศรีทโรครับ